วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ลงมติเลือกนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ให้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับ
ท่ามกลางการวิเคราะห์ของผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมือง
ว่าเมื่อชื่อของหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ออกมาเป็นชื่อจุริน
นั่นเท่ากับว่าพรรคพลังประชารัฐอาจต้องเหนื่อยมากขึ้น
ในการเจรจาต่อรองให้มาร่วมรัฐบาลด้วยกัน
มติที่ประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์
เลือกนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่
ด้วยคะแนนทิ้งห่างคู่แข่งอีกสามคน
ให้มานำทัพของพรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผม
โดยมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นเลขาธิการพรรค

ทำให้นายจุรินตื้นตันใจถึงกับน้ำตาซึม
ขณะที่กรรมการบริหารพักชุดใหม่

โดยไม่มีรายชื่อสามผู้ที่ชิงตำแหน่ง

โดยนายจุลินกล่าวขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส
พร้อมเรียกร้องให้สมาชิกเสียสละกำลังกาย

กลับมาเป็นที่หนึ่งในใจของประชาชนให้ได้
ในรอบ เจ็ดสิบสาม ปี

ที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง

อย่างน้อยถึง สามสิบสาม ปี

เพื่อพรรคประชาธิปัตย์
พร้อมให้โอกาสเราเสมอ

นำประชาธิปัตย์ไปสู่

ก้าวไปสู่ความเป็นหนึ่ง

กรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี

สิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคที่ส่งสัญญาณชัด สนับสนุนนายจุรินทร์ตั้งแต่เริ่มประกาศตัวชิงตำแหน่ง
ซึ่งผลการเลือกนี้อาจทำให้การจัดตั้งรัฐบาลขั้วที่สามมีชีวิตชีวามากขึ้น
นั่นหมายถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วย
ขณะที่สภาพความเป็นจริงในขณะนี้สสส่วนใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ต้องการจะไปร่วมรัฐบาล
แม้ว่าอดีตหัวหน้าพรรคคนก่อนจะเคยประกาศจุดยืนไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
และเชื่อว่าสุดท้ายนายอภิสิทธิ์จะต้องทำตามมติพรรคหรืออาจจะงดออกเสียงเพื่อยืนยันจุดยืนของตัวเอง
ส่วนกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจประกาศจุดยืนเป็นฝ่ายค้านอิสระ
แหล่งข่าวภายในพรรคมองว่าเป็นเพียงแนวความคิดของคนไม่กี่คนเท่านั้น
ขณะที่ความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
นายสนธิรัฐสนธิจิระวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ยอมรับยังไม่รู้ท่าทีของนายจุรินทร์ว่าจะตัดสินใจอย่างไร
เพราะต้องการให้เกียรติพรรคประชาธิปัตย์ได้หารือกันก่อน
เมื่อถูกถามว่าระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยพรรคไหนคุยยากกว่ากัน
นายสนทิรัฐตอบว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ทั้งคู่
ส่วนนายดำรงพิเดชหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย
ประกาศตัวนำสสสองเสียง
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
หลังได้รับการทาบทามจากผู้ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ
ให้เข้าทำงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในตำแหน่งบริหารที่สามารถผลักดันนโยบายของพรรค
ตามที่เคยให้คำมั่นไว้ตอนหาเสียง
เช่นเดียวกับท่าทีล่าสุดของนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
ส่งสัญญาณบอกนัยยะทางการเมืองด้วยประโยคสั้นๆ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชน
ไปในทางนี้ไม่มีทางหลง

ยังคงไม่ลดละความพยายามจนถึงวินาทีสุดท้าย

พร้อมมอบตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ให้กับพักภูมิใจไทยและพักประชาธิปัตย์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน